กันอะไรเงี้ยก็เลยพูดตามความรู้สึกของผม

เป็นคนที่มีหลากหลายร้อยอารมณ์แบบเดาไม่ถูก
พอสันเจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหแปลกแตกต่างไม่เคยเห็น
เหมือนมีเมียร้อยคนอยู่ในร่างเดียวกัน

หึงเขามากกว่า หึงเรื่องอะไรหึงเรื่องอะไร หึงเขา

สรุปแล้วคบกันจะอีกยาวไหมอย่างนี้โอเคไหม
จริงๆก็อยากรู้นะครับ เชิญ จัดมา
ทำไมถอนหายใจอะ

ปุ๊บปั๊บรับโชคท้องปุ๊บปั๊บแต่งอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างเกิด

เวลาเขาทักเรื่องพวกนี้แม่นนะเว้ยเฮ้ย
เอาละเว้ย อย่าขู่แขกรับเชิญสิคะ